เหตุอาทยากรรมกันบ้างครับ
คนคนนี้สุดทนแล้วเพราะว่าคู่เขย
ตั้งวงกินเหล้าแล้วก็เปิดเพลงเสียงดัง
ทีนี้มีการไปบอกว่าอย่าเปิดเพลงเสียงดังดิดึกดื่นแล้ว
คนในบ้านจะหลับจะนอนจะพักผ่อน
ปรากฏว่าคู่เขยไม่พอใจฮะ
ปรีมาจะชกต่อยจะแทงเขา

เขาก็เลยคว้ามีดในครัวแทงสวน

เลือดสาดกระจายคู่เขยดับนะฮะ

ตำรวจสพประโคนชัยรับแจ้งเหตุแทงกันจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ ห้าสิบหก หมู่
ตำบลภัยศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบร่างของนายยอดรักเถายาอายุสามสิบปี
เสียชีวิตอยู่ที่พื้นหน้าบ้านลักษณะไม่สวมเสื้อ

สภาพศพถูกของมีคมแทงที่หน้าอกด้านขวานะทะลุหลังเลย
แล้วก็หน้าอกด้านซ้ายก็ถูกแทงอีกหนึ่งแผลเสียชีวิตครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นญาติกัน
คือนายสมพงศ์การเพียรอายุสามสิบปี

ส่วนทางนี้ญาติคนอื่นก็ร้องห่มร้องไห้แล้วนะฮะ
เพราะว่าเป็นญาติฆ่ากันเอง
หลังก่อเหตุนายสมพฤษ
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับก็หลบอยู่ในบ้านของตัวเขาเองแล้วก็ยังมีมีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
ด้วยตำรวจเข้าไปคุมตัวแล้วก็มีดของกลางมีดปลายแหลมมากนะคุณนะแล้วก็เปื้อนเลือดเลยนะฮะยาวเป็นฟุตเนี่ยนะครับ
ด้านของภรรยาผู้ก่อเหตุก็คือนางสุรัตน์นุรินรำเนี่ย
บอกว่าปกติสามีไม่ดื่มเหล้า
แต่คู่เขยที่เสียชีวิตชอบตั้งวงดื่มเหล้า
แล้วก็ส่งเสียงดังเป็นประจำ

ผู้ตายก็ตั้งวงดื่มเหล้าแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังลั่นเลย
ทำให้ลูกน้อยของเธอนะ นอนไม่หลับ
เธอก็เลยให้ลูกสาวคนโตเดินไปบอกฝั่งผู้ตาย
บอกว่าช่วยลดเสียงหรือว่าปิดเพลงไปหน่อย
เพราะมันดึกดื่นแล้วนอนไม่ได้กันเลยนะครับ

เปิดเสียงดังกว่าเดิมอีกเป็นการท้าทายอีกนะฮะ
ทีนี้สามีของเธอจึงตัดสินใจไปสับสวิตช์ไฟลงเลย
สับสวิตช์ไฟลงเลยนะฮะเพราะว่าบ้านผู้ตายเนี่ย
พ่วงไฟจากบ้านนี้ไปใช้
พอสับสวิตช์ไฟลงไฟมันก็ดับใช่ไหม
เพลงมันก็เปิดไม่ได้ทำให้ผู้ตายไม่พอใจ
บันไดปีนเข้ามาทางหน้าต่าง
เข้ามาชกต่อยสามีจนเกิดการสู้กันฮะ
สามีเห็นท่าไม่ดีเพราะว่าผู้ตายอยู่ในอาการมึนเมาด้วย
แล้วก็สามีก็เลยหยิบมีดปลายแหลมในครัวออกมา
ป้องกันตัวคุณกระทั่งมีการแทงกันจนเสียชีวิตนะฮะ
พ่อ ดึกแล้วเด็กมานอนทีนี้เขาเขาก็บอกว่า ไม่ไม่ปิด ลูกสาวบอกเขาไม่ปิดแม่ ทีนี้เขาก็เหมือน
ทำใส่อะเปิดดังอีกทีเนี้ย ไอ้นี่ก็สะดุ้งตื่น ทีนี้หนูก็เลยว่าพ่อ อัน ไอ้ไฟตัวมันอยู่ตรงไหนหนูจะปิดเพราะว่า

วันก่อนก็ทั้งคืน แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าพี่เงาะนี่ก็บันดาลโทสะใช่ไหมเก็บกดโมโห ไม่เขาก็ไม่ก็คือ เขามาตีหน้าต่างก่อน
แล้วก็ก็คือเราเราปิดก็คือเราไม่อยากมีเรื่อง
เขาบอกว่ามึงอยากอยากเอากับกูเหรอเอา
นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการแทงกันนะครับ
ส่วนทางด้านของผู้ก่อเหตุก็คือนายสมพฤษการเพียรนะฮะ

แล้วก็เขาก็ให้ข้อมูลบอกแบบนี้ครับ
เขาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะแทงให้ถึงตายนะฮะ
ก็สาเหตุมันก็เกิดขึ้นอย่างที่บอกไปนะครับ
ส่วนมีดเล่มนี้คือมีดที่ใช้ในการก่อเหตุคุณแหลมมากนะฮะ
คือสาเหตุมันเกิดจากการที่บ้านนั้นเขาเปิดเพลงเสียงดัง

ผมก็เลยป้องกันตัวไปก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และผมก็สงสารลูกและภรรยาของผมเหมือนกัน
ผมก็สงสารลูกและภรรยาของฝั่งนั้นเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าผู้ตายก็มีภรรยาที่เพิ่งจะคลอดลูก
อยู่ระหว่างการพักฟื้นที่โรงพยาบาลนะคุณนะ
หลังจากทราบข่าวว่าสามีเสียชีวิตเนี่ยคุณ
ภรรยาเองก็แทบช็อกร้องไห้อย่างหนักนะฮะ
แล้วก็พยายามที่จะลงมาดูศพสามี

ก็ยังไม่แข็งแรงดีเพิ่งคลอดลูกเองนะครับ
ล่าสุดวันนี้ฮะทางตำรวจสพประโคนชัยฮะ
นำตัวของนายสมภพสมพศผู้ก่อเหตุ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อประกอบสำนวนคดี

พร้อมกับทำเรื่องยื่นขอประกันตัวในชั้นสอบสวน

ก็คาดว่าจะส่งฝากขังสารจังหวัดบุรีรำในวันพรุ่งนี้
เบื้องต้นแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ